แอดขอเตือน โปรดแสดงความคิดเห็นอย่างมีสติและสุภาพ
ไม่พาดพิงบุคคลอื่นนะทุกคน We are Big Family ขอขอบคุณทุก Subscribers บน YouTube ไทยรัฐ จาก หนึ่ง ถึง สิบ ล้านซับ เย้ ปรบมือดัง ๆ เลยค่ะ ขอบคุณทุกการกด Subscribe ให้กับไทยรัฐ YouTube ด้วยนะครับ สิบล้านแล้วค่ะ เราสัญญาว่าหลังจากนี้ไปค่ะ เราจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นจริง ๆ นะคะ
พัฒนาคอนเทนต์ที่ดีแล้วก็มีคุณภาพแบบนี้

รวมไปถึงมาอัปเดตข่าวสารที่ทันสมัยกว่าใครด้วยนะคะ
ให้คุณผู้ชมที่รักของเราติดตามกันตลอดไป
ล้านได้แล้ว ขอร้อยล้านเลยได้ปะ
และติดตามทุกช่องทางโซเชียลไทยรัฐได้แล้ววันนี้